ครับ ส่วนตอนนี้ค่ะมีข่าวในโลกโซเชียลเยอะต่อเนื่องทุกวันนะคะ
เราก็มาตรวจสอบให้อันไหนเรื่องจริงเรื่องไม่จริงยังไง
จะได้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันอันนี้ค่ะมีคนแชร์เรื่องนี้
เป็นภาพและเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่ามีคนติดโรคโควิดสิบเก้าเป็นแสนราย
แล้วคนก็แชร์คลิปนี้กันเยอะแชร์ในลักษณะที่ว่า
นี่ไงล่ะเราอะปิดบังข้อมูลจริงแล้วเนี่ยจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเดียวเนี่ย
ติดเชื้อโอ้โหตั้งเยอะแล้วก็มีคนติดเชื้อเป็นแสนแสนรายเลยนะทั้งหมดเนี่ย
มีคนแชร์คลิปนี้กันเยอะนะคะเราก็เลยตรวจสอบให้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะก็ได้ไปคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มานะคะ
นายไกรสอนกองฉลาด นายไกรสอนบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ต้องแถลงข่าวเลยแหละ
แถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นช่วงหกโมงเย็นอะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยว่าใช่เสียงท่านไหมคะ มีการ ยืนยันว่าเป็นคลิปผมจริงนะครับพูดว่าสุรินทร์เนี่ยมีคนติดเชื้อเป็นแสนนอนโรงพยาบาลแปดหมื่นนะครับเข้า ไอ ซี ยู ห้าพันแล้วก็ป่วยป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยหมื่นห้านะครับก็ต้องกล่าวเรียนว่าไอ้คลิปอันนี้มันเป็นคลิปที่ตัดต่อ
ถ้าไปฟังตั้งแต่ต้นนะฮะตั้งแต่ต้นเนี่ย ผมเนี่ยเอาข้อมูลที่ได้รับการ คาดการณ์ขั้นสูงสุด
ในการป้องกันแก้ไขปัญหาเนี่ยนักวิชาการก็บอกให้คาดการณ์ขั้นสูงสุดไว้ก่อน
ว่าถ้าไม่ทำอะไรแล้วปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้
ชาวบ้านไม่ช่วยกันภาคราชการไม่เอาใจใส่เนี่ย
เขาก็จะทำเป็นเป็นตารางให้
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ออกมาบอกเลยว่าตัดต่อนะคะ
คือคลิปภาพและเสียงที่แชร์กันไปเนี่ยประมาณสี่นาทีห้าสิบวินาที
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์บอกว่าเขาเอาไปตัดตั้งแต่นาทีที่สี่จุดสามหกอะค่ะ
ตัดไปเป็นการดึงมาจากเพจของการประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยแล้วก็ตัดต่อข้อความ
นี่นะคะก็เลยประนามการกระทำแบบนี้แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ
ผู้ว่าก็เลยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่ายืนยันว่ามีผู้ติดโรคโควิดสิบเก้าที่จังหวัดสุรินเนี่ย
เพิ่มอีกหนึ่งรายณตอนนี้รวมเป็นทั้งหมดแค่หกรายเท่านั้นรายล่าสุดเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบหกปี
เป็นหมอนวดแผนโบราณนะคะเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดภูเก็ต
ไอ้ที่แชร์กันไปว่าโอ้โหสุรินมีเป็นแสนแล้วเนี่ยเป็นภาพและเสียงที่ตัดต่อนะคะ
จะได้เข้าใจตรงกันนะฮะค่ะความจริงแล้วคนที่เห็นแต่แรกแรกแล้วไปเชื่อเนี่ย
ผมว่าโอ้ไปเชื่อได้ยังไง จังหวัดเดียวเป็นแสนคนเนี่ย นะคะ มันทำให้คนตกใจค่ะ
แค่จำนวนคนติดเชื้อมันก็เกินจำนวนประชากรที่มันนะฮะ